เป็นไปตามคาดการณ์เมื่อวานนี้ที่บอกว่าวันนี้ฝนตกหนักเลยทีเดียวนะครับ
ก็ได้ย้ำเตือนกันไปแล้วนะครับก็อย่างที่บอกแล้วครับว่าฝนยังมีโอกาสตกต่อไปจนถึงสุดสัปดาห์นี้
ดังนั้นช่วงนี้แหละครับช่วงเย็นหลังเลิกงานควรจะต้องระวังหน่อย
เพราะว่าฝนนั้นคงมีโอกาสตกอย่างต่อเนื่องนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ล่าสุดสถานการณ์ฝนในพื้นที่กรุงเทพมหานครกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เองถ้าหากเราดูจากเรด้านะครับ
แสดงกลุ่มฝนที่เคลื่อนที่เข้ามาปกกลุ่มในเมืองไทยของเรา
จุดนี้คือบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างนะครับ
จะสังเกตว่าในพื้นที่กรุงเทพมหานครณขณะนี้ยังคงมีกลุ่มฝนตกกระจายตัวเกือบทุกพื้นที่นะครับ
โดยเฉพาะบริเวณทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ
แล้วก็บริเวณทางตอนล่างของกรุงเทพมหานครฝนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
จุดที่อาจจะต้องระวังหน่อยนะครับบริเวณเขตคันนายาวนะครับ
เพราะว่าจุดดังกล่าวมีปริมาณน้ำฝนตกสะสมแล้วอยู่ที่ เก้าสิบสาม มิลลิเมตร
แน่นอนเลยครับว่า พิกัดของ การระบายน้ำในกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับอยู่ที่ แปดสิบ มิลลิเมตรนะครับ
ดังนั้นเกินกว่าแปดสิบมิลลิเมตรการระบายน้ำก็จะเป็นไปอย่างช้านะครับ
ใครที่จะใช้เส้นทางดังกล่าวนั้นคงจะต้องติดตามเรื่องของการรายงานสภาพการจราจรด้วยนะครับ
เพราะว่าคาดว่าจะมีน้ำท่วมขังในหลายจุดละทีเดียว
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของฝนที่จะตกหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
สังเกตว่าวันนี้เองกลุ่มฝนนั้นมีการกระจายตัวหลายจุดนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทย
พื้นที่ภาคเหนือแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
เราไปดูในวันพรุ่งนี้ครับจากการตรวจสอบ
การว่าฝนนั้นอาจจะมีโอกาสเยอะกว่าในวันนี้นะครับ
ส่วนใหญ่นั้นยังคงเน้นในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตก

เพราะว่าหลังจากนี้ครับถ้าหากเราดูวันต่อไปครับ
จะพบว่ากลุ่มฝนนั้นมีลักษณะเป็นสีเขียวสีแดง

ซึ่งอาจจะทำให้เกิดเรื่องของภัยทางธรรมชาติ
น้ำท่วมขังเกิดเรื่องของน้ำท่วม

ดังนั้นใครอยู่ในบริเวณดังกล่าวภาคตะวันออก

และใครที่จะออกเดินเรือนะครับต้องระวังด้วย
เพราะว่าคลื่นนั้นก็จะสูงขึ้นด้วยนะครับ
ทีนี้เนี่ยนะครับวันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งวันนะครับ
มีการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศของทั่วโลกเลยนะครับ
ซีกโลกเหนือวันนี้ก็จะก้าวเข้าสู่ฤดูร้อน
ส่วนซีกโลกใต้นั้นก็จะเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับ

สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ก็คือเป็นวันที่มีช่วงระยะเวลากลางวันนั้นยาวนานที่สุดในรอบปี

เป็นภาพที่ถ่ายได้จากบริเวณที่เป็นคั่วโลกเหนือนะครับ

จะอยู่บนท้องฟ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

นี่คือภาพขณะที่ดวงอาทิตย์กำลังตกนะครับ
สังเกตว่าขณะที่ดวงอาทิตย์กำลังตกเนี่ยนะครับ

ประเทศที่อยู่แถบคั่วโลกเหนือนั้นก็จะสามารถที่จะเห็นดวงอาทิตย

วันนี้เนี่ยนะครับหลายคนดูในข้อมูลในโลกออนไลน์ว่าจะมีเหตุการณ์ต่างเกิดขึ้น
และนี่คือสิ่งที่ต้องย้ำเตือนกันหน่อยนะครับหลายคนดูในข้อมูลในโลกออนไลน์ว่าจะมีเหตุการณ์ต่างเกิดขึ้น
คนดูในข้อมูลในโลกออนไลน์ว่าจะมีเหตุการณ์ต่าง
และนี่คือสิ่งที่ต้องย้ำเตือนกันหน่อยนะครับหลายคนดูในข้อมูลในโลกออนไลน์ว่าจะมีเหตุการณ์ต่างเกิดขึ้น

รางร้ายแต่อย่างใดนะครับและนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ